รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เขาเป็นมะเร็งต่อมหมวกไตครับ
เป็นระยะที่สี่
จริงแล้วในทางการแพทย์เรื่องนี้จบไปแล้วเมื่อ

แปลกใจว่าทำได้ไงครับ
ทำได้ไงเขาเคยพูดนะครับเคยพูดกับพี่สาวเขาครับว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีเขา ดูแลพ่อให้ดีๆ อย่าดื้อ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max.
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เห็นหน้าเราสองคนแบบนี้นะครับทางไทยรัฐทีวี
มีรายการเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นเพื่อนของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ผมชื่ออุเทนนามสกุลจันช่วยครับ
เป็นคนใต้มาทำงานอยู่จังหวัดระยองครับผม
มีอะไรอยู่ในสวนยางก็ไม่ต้องไปเช่าเขาอยู่ครับรายได้มันก็ไม่ได้ทุกวันครับผม
เพราะว่าฝนฟ้าอากาศที่มันไม่แน่นอนกับการกรีดยางครับ
แต่เราก็ต้องเลือกเพราะว่าเวลาพาลูกไปหาหมออย่างนี้ครับ
ลูกเราเข้าโรงพยาบาลแต่ละครั้งมันก็ใช้เวลา สิบสี่ถึงสิบห้า วัน
คงไม่มีบริษัทที่ไหนมาจ้างเราไปทำงานครับ
ผมมีลูก ทั้งหมดสองคนครับ คนโตอายุสิบสามปีครับ
เรียนอยู่ชั้นปหกคนเล็กอายุสิบเอ็ดขวบครับผม
ก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนนะครับเพราะว่าหมอเขาไม่แนะนำให้ไปโรงเรียน
เพราะว่าเขาภูมิต้านทานก็ต่ำ
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ต่อมหมวกไตครับ

เมื่อปีห้าสาม ลูกชายของผมมีอาการท้องโตผิดปกติครับ

ประมาณเหมือนกับพระอุบาทนะครับ
ทำให้หน้าท้องตึงเห็นเส้นเอ็นเลยครับ
พอหมอเจาะไขกระดูกสันหลัง
หมอก็ได้วินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งต่อมหมวกไตครับ

ตอนนั้นก็ได้แต่มองหน้าลูกแล้วก็สงสาร
ตอนนั้นหมอก็ขอให้คีโมก่อนดูว่าก้อนเนื้อมันจะตอบสนองกับคีโมหรือเปล่า
แต่พอหลังจากให้คีโมไปครบคอร์ส
พอทำผ่าตัดเสร็จหมอก็บอกว่าไม่สามารถที่จะเอาก้อนที่เหลือออกไปได้
ก็ต้องเลือกครับระหว่างให้หมอดูแลที่โรงพยาบาลกับเอามาอยู่ที่บ้าน
ผมก็เลยคิดว่าการที่เอามาอยู่ที่บ้าน
เราจะได้เล่นกับลูก เห็นเขายิ้มเขาหัวเราะ
ดีกว่าอยู่กับโรงพยาบาลก็ให้เขาเครียด
ก็เลือกที่จะเอามาอยู่ที่บ้าน
ฐานะตอนนี้ก็ยากจนมากครับ
เงินไปโรงเรียนของลูกแต่ละวันแทบจะไม่มีเลย
จนขณะที่บางครั้งไม่มีข้าวสารจะกิน
เคยกินข้าวกับเกลือเคยมีครับ
บางครั้งเราก็แทบไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินข้าว
ให้ลูกได้กินในแต่ละมื้อ
ณตอนนี้มะเร็งระยะสุดท้ายที่ที่เขาเป็นอยู่ครับ
ทำให้ไตเนี่ยทำงานผิดปกติ เก็บสารอาหารไม่ค่อยอยู่ครับ
และทำให้มือเกร็งเท้าเกร็ง

สองครั้งต่ออาทิตย์ต้องเรียกหนึ่งหกเก้าอย่างด่วน
เพราะว่าเขาจะมีออกซิเจนให้คือปฐมพยาบาลเบื้องต้น
คือไม่ได้ปั๊มครับแค่ให้ออกซิเจนแล้วก็นวดให้แคลเซียมให้เกลือแร่ไปทางเกลือก็จะดีขึ้นแล้วก็ต้องให้หมอเขาตรวจเลือดเช็คเลือดกันทุกวันนะครับอยากให้ลูกได้เข้าถึงการรักษาที่มันดีกว่าตรงนี้ครับ อยากให้เขาหายอยากให้เขาอยู่เป็นเพื่อนไปนานๆอยากให้เขามีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นเห็นลูกคนอื่นไปโรงเรียนครับ เห็นลูกผมอยู่แต่ในโรงพยาบาล
หมอเคยบอกนะครับว่าต้องเข้าใจว่าโรคนี้ มันจะ ไปจบยังไง
แต่ยังหวังลึกๆว่า ต้องหาย ต้องสู้
เพราะเรามาไกล มาไกลเกินกว่าที่จะยอมแพ้กับมัน
เราสู้นะลูกนะ เราได้หายลูกนะเรามีหวังเราต้องหาย
ต้องให้ได้เนาะแข็งเนาะ
ผมอยากหายเพราะผมอยากอยู่กับพ่อนานๆครับ
ผมจะสู้กับมะเร็งครับ

คุณอุเทนครับพ่อผู้ต่อสู้กับมะเร็งร้ายในตัวลูก

สวัสดีนะคะทั้งสองท่านเลย
ทีนี้อย่างที่เราเห็นภาพกันสามคนมีคุณพ่อ มีพี่สาวมีลูกคนเล็ก
ขาดไปหนึ่งสิ่ง ทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันว่า แม่น้องไปไหน
แยกทางกันตั้งแต่เขาอายุสองขวบครับ
ก็ผมก็เลือกที่จะ

เพราะคิดว่าผมดูแลได้ดีกว่าเขาครับ
อาจจะไม่ทราบว่าน้องเขาจะเป็นโรคอันนี้

เพราะทุกวันนี้ผมยังติดต่อกับยายเขาอยู่ครับ
จริงแล้วยายก็ได้ช่วยบางส่วนครับกับการที่เราไปโรงพยาบาลแต่ละครั้ง
แกก็ได้เจียดเงินที่เก็บไว้ครับ
ส่งให้หลานบ้างทีละพันครึ่งพันนี้ครับ
ยังดีครับยังดีที่ที่ยายเขาเขายังยัง

แล้วน้องเขาต้องไปโรงเรียนแล้วมีไหมถึงขั้นบางวันที่ไม่มีเงินให้ให้ลูกไปโรงเรียน
บ่อยครั้งครับบ่อยครั้งบ่อยครั้งที่ไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียน

ลูกก็ต้องไปครับไปยืมครูบ้างอะไรบ้างครับ
ครูก็ใจดีครับมีครูใจดีหลายๆ

โรงเรียนหนูโรงเรียนอะไรนะคะ บ้านมาบตะพุธ

ขอบคุณนะคะคุณครูรัตดาวันและคุณครูท่านอื่นๆด้วยที่คอยช่วยเหลือนะคะ
อันนี้มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะฮะ

แต่ว่ามันจะได้อยู่กับลูกเป็นงาน

เราก็ไปปลูกเพลิงปลูกอะไรอยู่แล้วก็ได้อยู่กับลูก
ได้ดูลูกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือไม่มีทางเลือกอื่นที่ที่มันดีกว่านั้นนะครับ

ถ้าเป็นไปได้คุณอุเทน

อยากจะทำงานอะไรที่มันจะได้อยู่กับลูก

ผมจริงอยากจะค้าขายครับอยากจะค้าขายอยู่กับที่
เป็นของชำหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองอะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
ให้เป็นงานของตัวเองที่มันสามารถที่จะ

รายได้ต่อเดือนค่าใช้จ่ายในครอบครัว
เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอกับครอบครัวของเรา
ถ้าเฉลี่ยก็ประมาณวันละห้าร้อยบาทถึงจะพอครับ
เพราะว่าต้องซื้อน้ำคันละสองร้อยห้าสิบ ต่อห้า วันนี้ อ๋อ เรื่องใหญ่ ก็คือ
ต้องซื้อทุกอย่างทั้งน้ำอาบน้ำกินเลย
มะเร็งเนี่ยก็เป็นโรคที่ มันกลัวเรื่องของความสุขนะครับ
เพราะว่าเวลาคนเราตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วคนเราถ้าเกิดมีความสุขเนี่ย
ร่างกายสมองก็จะหลั่งสารออกมาบางอย่างซึ่งพวกมะเร็งเนี่ยเขาจะแพ้สารพวกนี้
แล้วคุณอุเทนเนี่ยมีวิธีสร้างความสุขให้กับลูกน้องสแตมนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ ทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นด้วยกันการ ไปไหนมาไหนด้วยกันครับ
เขาจะติดผมตลอดครับ ก็ทำให้เขาหัวเราะพยายามแห่เขา

ให้เขาหัวเราะให้เขาเฮฮา จะได้ลืมความความเจ็บความ ไม่สบายครับ
อันนี้ก็เกินที่คุณหมอ ท่านคาดคณีไว้มาแล้ว

ครับหมอยังแปลกใจครับแปลกใจว่า ทำได้ไงครับทำได้ไง
มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะเกิดขึ้นได้ไหม

ทำทุกวิถีทางครับ ที่จะยื้อเวลาให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้
จริงแล้วในทางการแพทย์เรื่องนี้จบไปแล้วเมื่อ

คุณอุเทนมีคำพูดของลูกคำไหนบ้างไหมคะที่ฟังแล้ว
มันทำให้เรา ใจสั่นสะเทือนใจ

เขาเคยพูดกับพี่สาวเขาครับ
ว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีเขา
ดูแลพ่อให้ดีๆ อย่าดื้อ

ยิ้ม

แต่ว่ายังไม่ไปเร็วนี้ได้ไหม
อีกสักสามสิบปีค่อยไปได้เปล่า
มันก็มีทางนะครับมีทางที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้นั่นก็คือ มีทุนเอาไปทำ
กิจการอะไรของตัวเองอาจจะเปิดร้านขายของชำหรือว่า
อะไรและจะได้อยู่กับลูกด้วยทางรายการเราก็มี
เงินทุนให้สำหรับนักสู้ชีวิตทุกคนเลย
นะครับสูงสุดก็คือ

ทีนี้คุณอุเทนต้องการเงินทุน
เอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เคยขึ้นเวทีเคยทำอะไร

ก็ทำเพื่อลูกครับมามาด้วยใจมา

นะสตางค์สแตมนะครับ อวยพรคุณพ่อหน่อย ทั้งคู่เลยเริ่มที่ตัวเล็กก่อน สู้ๆนะปะ ครับผม สู้ สู้ๆนะปะเป็นกำลังใจให้ ครับมาสู้เพื่อลูกนะลูกนะ สู้เพื่อลูก เอาละครับ

มาเริ่มกันที่เพลงแรกกันเลย

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

คุณอุเทนนักสู้ชีวิตของเราครับ

ต้องถามล่ะเคยฟังหรือเปล่าเพลงนี้
ท่องมาบ้างไหมคะเพลงนี้

ตัดสินใจให้ดีเดี๋ยวผมจะถามคุณอุเทนนะครับ

นักสู้ชีวิตของเราคุณอุเทนครับมีสิทธิ์ใช้ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แสดงว่าน่าจะร้องได้ใช่ไหมคิดว่าร้องได้
คิดว่าขอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้องชัดจนกว่าดนตรีจะหยุดไปเอง

วันนี้ที่จะทำเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเพลงแรก

มากันที่เพลงแรกเลยนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
นะครับ
สองเราเหมือนสาย
ยัน ก่อน
เคยรักใจพักไม่เปลี่ยนพัน
ทำไรใกล้กันจนตะวันตกดิน
กลับบ้านเดินเคียงสำเนียงได้ยิน
ไม่เล่นลิ้นรักสิ้นดินฟ้า
จากน้องสามปี ตีหาเงินมามั่นปันตา
วิหกกลับคอน ดังพี่อ้อนกลับนา
โอ้น้องแก้วตา สัญญาเขาค
อยเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลื่อนลอย
พี่บุญน้อยลงคอยทั้งคืน
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่สลักฟังรักด้วยสามชื่น
เจ้าแปลไปหัวใจเหมือนถูกปืน
แทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรม
จากไรไปหา เงินตราชวดชม
วิมานพี่ลงลืมสัญญา สายัน
ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต